นายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติค่ะ
กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาการทุจริตคอรัปชันให้ต่อเนื่องและเกิดผลสำเร็จนะคะ
ขณะที่ธรรมเนียบรัฐบาลเตรียมสถานที่เพื่อถ่ายรูปรัฐมนตรีใหม่ค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โดยศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.จะรายงานข้อมูลผู้ที่ต้องรับผิดชอบความเสียหายโครงการรับจำนำข้าว
ในส่วนร้อยละแปดสิบของความเสียหายทั้งหมด หรือคิดเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านบาทจากผู้เกี่ยวข้องจำนวน หกพัน คน
นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้คสชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาการทุจริตที่มีอยู่ในทุกหน่วยงานให้ต่อเนื่องเกิดผลสำฤทธิ์
เพราะเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ สะท้อนผ่านผลสำรวจความคิดเห็นของโพลหลายสำนัก และไม่อยากให้ข้าราชการมองปัญหาการทุจริตเป็นเรื่องเล็กน้อย
ทั้งนี้ตัวเองจะติดตามผลการทำงานของคณะกรรมการอย่างต่อเนื่องว่าแต่ละเรื่องที่ทำไปมีความคืบหน้ามากน้อยเพียงใดนะคะ
นอกจากนี้ที่ประชุมจะรับทราบการแต่งตั้งนายถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกเป็นกรรมการคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติคตชชุดใหม่
รวมถึงการมอบนโยบายหลังจากคสช.ใช้มาตรา สิบสี่ สั่งยุบคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐหรือคตร.ให้มาอยู่ภายใต้การทำงานของสอตช.และการโอนย้ายคดีสำคัญนะคะ
ขณะที่บรรยากาศภายในทำเนียบรัฐบาลก็มีการเตรียมความพร้อมสถานที่ที่จะให้รัฐมนตรีใหม่เข้ามาถ่ายรูปบัตรประจำตัวประจำตำแหน่งที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
และจะร่วมกันถ่ายภาพหมู่คณะรัฐมนตรีที่ด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะนำรัฐมนตรีที่ได้รับตำแหน่งใหม่ สิบสอง คน
เข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตว์ปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ